จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน

จับมือไว้แล้วไปด้วยกันเป็นธรรมบอกว่านะครับ

ถ้าซอยลึกจะขานในสุดซอยเลย

นายกรณวีสืบแสงครับบอกว่า

แจ้งผลการประชุมระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลแล้วล่ะ
สรุปว่าเพื่อไทยก็ไม่สามารถรวมเสียง

แล้วก็ก้าวไกลก็ไม่สามารถลดเพดานหนึ่งหนึ่งสองได้ใช่ไหม
ฉะนั้นก็คงต้องแยกจากกัน
คุณกัณวีทำไงอะพักเป็นธรรม
ว่ายึดมั่นในอุดมการและคำสัตย์ที่ให้ไว้กับประชาชน

เราอยากจะเห็นประเทศชาติเดินหน้าตามอุดมการ
ระบอบประชาธิปไตยนะครับ

เขาบอกมีจุดยืนเช่นเดียวกับตัวตัวคุณกัณวีนี่แหละ
ก็คือเรื่องของระบอบประชาธิปไตย
ดังนั้นหากก้าวไกลต้องเป็นฝ่ายค้านเขาก็พร้อม
พร้อมไปเป็นฝ่ายค้านตามที่ประกาศเอาไว้
แล้วต้องเอาประชาชนเป็นศูนย์กลางเอาประชาชนเป็นใหญ่

ไม่ร่วมกับพักที่สืบทอดอำนาจเผด็จการ

ทิ้งท้ายบอก ไม่เสียดายเลยนะครับ
ไม่เสียดายที่จะไม่ได้ร่วมรัฐบาล
แล้วยินดีเหลือเกินที่จะเป็นฝ่ายค้านการเลือกนายกรัฐมนตรีหนึ่ง
เสียงของพรรคเป็นธรรมยืนยันโหวตตามมติของประชาชน
หลังจากนั้นมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชม

ซึ่งต่อมาคุณกัณวีก็โพสต์รูปที่ลงพื้นที่
ไปติดตามความคืบหน้ากรณีนะครับพลุไฟมูโนะระเบิดครับ